เสพติดเหมือนกันนะฮะในเล็กที่คลั่งจับลูกจับเมียเป็นตัวประกัน
ล่าสุดได้ตัวแล้วนะครับหลังจากตามกันอยู่สองวันด้วยกันนะฮะ
เมื่อวานนี้เขาปล่อยลูกมานะลูกอายุเดือนกว่า ใช่แต่เอาเมียไปต่อ
ขับรถหนีต่อ ค่ะ วันนี้ได้ตัวเขาแล้วนะฮะ สีหน้าท่าทางเป็นอย่างไร
เนี่ยตอนเดินออกมาจากบ้านพักที่ตำรวจเขาตามไปเนี่ยไปดูนะฮะ
อะไรก็ได้ไปน้ำในรถน้ำอะไรลาดหลังหน่อย
กินให้หมดอ่าเออดีละ ลูกเมียปลอดภัยนะ พ่อก็ปลอดภัยละ
นี่ครับชุดปฏิบัติการพิเศษของทางมุกดาหาร ห้าสิบกว่านายนะฮะ
ตามมาหลังจากรู้ว่าในเล็กเนี่ยพาภรรยามาอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ในหมู่บ้านโคกสูงตะบนบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
หลังจากเมื่อวันก่อนเนี่ยไปอยู่ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งค่ะ
หนีกันอยู่สองวันสองคืนนะครับ เนี่ยวันนี้ที่บ้านหลังนี้กดดันอยู่ชั่วโมงกว่านะฮะ
เพื่อให้ในเล็กออกมามอบตัวก็ไม่ยอมออกมา
แล้ววันนี้เจ้าหน้าที่โอ้โหต้องระมัดระวังเลยนะฮะ
ต้องใช้ความอดทนเลยเพราะยังมีภรรยาอยู่ในบ้านด้วย
เกรงว่าเดี๋ยวตัวประกันจะเกิดอันตราย แล้วช่วงบ่ายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาที่บ้านหลังนี้หลังจากรู้พิกัดของในเล็กนี่ตรงนี้นะฮะ
นำกำลังมาปิดล้อมนะคือเมียของในเล็กเนี่ย
อาศัยจังหวะที่ในเล็กเผลอ วิ่งหนีออกมาจากบ้าน อ่าพอวิ่งออกมาเนี่ย ค่ะ
ตรงมาเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่พอดีเลยวิ่งตรงเข้าหาเจ้าหน้าที่พอดีเลยนะฮะ
ขอความช่วยเหลือได้ทันทีเลย แล้วทีนี้ยิ่งโอ้โหน่ากลัวไปใหญ่
เพราะตอนเมียในเล็กออกมาจากบ้านวิ่งหนีออกมาได้บอกตำรวจว่า
เล็กเขามีระเบิดนะ ไม่ใช่แค่ปืนนะ บอกเล็กมีระเบิดด้วย
มีระเบิดติดตัวอยู่โอ้โหเจ้าหน้าที่ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวัง
แต่ทีนี้พอในเล็กรู้ว่าเมียวิ่งหนีออกมาจากบ้าน
ในเล็ก เดินออกมาจากบ้านนะฮะเพื่อมาตามหาเมีย
เดินมาที่ถนนของหมู่บ้านนี่แหละจะตามหาเมีย
จังหวะ นี้แหละครับทุกผู้ ชมครับที่เจ้าหน้าที่วิ่งเข้าใส่ทำไมถึงยิง ปืนออกมา
แล้วก็ชาร์จคุมตัวไว้ได้ทันทีนี่
ระหว่างที่สอบถามเจรจาพูดคุยเนี่ยท่าทางในเล็กก็
ยังวกวนพูดจาไม่รู้เรื่อง
เมายาอย่างแน่นอนเจ้าหน้าที่บอก โอ้แล้วเมามากี่วัน
นั่นน่ะสิระหว่างทางนี้ไม่รู้ว่ายังยังซัดอยู่ตลอดหรือเปล่า
ทำไมเนี่ยตอนจับได้ยังเมาอยู่เลยอะ
เนี่ยลองดูนะฮะ

ไม่เป็นไรเล็กเดี๋ยวกินยารักษานะ

กินยารักษานะเจ้าหน้าที่จะมารักษา

เราไม่มีศัตรูกับใครไม่มีอะไรกับใคร

คือวันแรกก่อนที่จะจับลูกกับเมียเป็นตัวประกัน

เขาอัดคลิปไปส่งญาติพี่น้องครอบครัว

เมื่อวานยอมปล่อยลูกอายุแค่เดือนกว่านะฮะ
ทุกผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ยพอได้ตัวแล้ว
ตำรวจก็ให้พ่อของในเล็ก
มาช่วยคุยกับลูกชายหน่อย
พ่อมาถึงก็บอกให้ลูกใจเย็นนี่พ่อมาแล้ว

เล็กก็พาลูกสะพ้ายกับหลานนี่ขึ้นรถขับหนีมา

เดี๋ยวตำรวจจะพาไปบำบัดรักษาเองลูก
มีอยู่ช่วงหนึ่งพ่อของเล็กถามเล็กว่า

เดี๋ยวจะต่อสายให้เล็กคุยกับแม่แล้วกัน
เพราะว่าลูกเนี่ยอยู่กับแม่
พอในเล็กได้ได้ต่อสายคุยกับ
แม่ตัวเองอะนี่วีดีโอคอลไปเนี่ย

เขาเห็นลูกเขาเขาถามว่านี่ลูกใคร
ลูกใครครับเนี่ย ถ้าลูกตัวเองยังจำไม่ได้ก็ไม่รู้ยังไงแล้วอะค่ะพี่อุ๋ย
นี่ถ้าเมื่อวานไม่ปล่อยลูกมาก่อนนะ วันนี้ถ้าเมียไม่วิ่งหนีออกมาก่อนนี่ สบายใจได้แล้ว
ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะฮะ ท่านผู้ชมครับในรถกระบะที่ในเล็กขับหนีมาเนี่ย
ไปเจอปืนจุดสามแปดบรรจุกระสุนพร้อมใช้อยู่หกนัดนะครับ
มีพระเครื่องเลี่ยมทองอีกองค์หนึ่งมีบัตรประชาชนนี่ปืนเห็นไหมฮะ
บรรจุกระสุนด้วยนะครับ ที่หลังรถกระบะนะ
ที่ นี่ ยังมีกระจก กระจกหลังของรถกระบะนะในเล็กเนี่ยไปโยนทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน
มีร่องรอยกระสุนหลายนัดด้วย มีปลอกกระสุนที่ยิงแล้วด้วย
ทั้งหน้าบ้านกับในบ้านเนี่ยเกือบยี่สิบนัด

โอ้โหคุณผู้ชมคะในเล็กนี่ยังไงคะชายคลุ้มคลั่งคนนี้
โพสต์ตัดเพาะปัญหาชีวิตบ่อยมากอะค่ะ
สองวันที่ผ่านมาก็ที่มีการสดในห้องนอนเพ้อบอกว่าดูสิไหนใครว่าผมได้นอน
ผมยังไม่ได้นอนเลยอะไรของเขาเนี่ยนะครับก็เมื่อสี่วันก่อนมีหลายโพสต์นะคะ
เช่นพอจะมีทางออกให้ผมหรือเปล่าต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้คือโพสต์ในห้องนอน แล้วก็มีโพสต์ข้อความตัดพ้ออืม
ค่อยดูไปด้วยกันนะคะหลายโพสต์เลย มีโพสต์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอัน
พอมาพอพอสิมีทางออกให้ผมบอหรือต้องขนาดนั้น อะไรอย่างนี้นะคะครับ
อีกโพสต์ค่ะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมีสิ่งเดียวตอนนี้อึดอัดใจ
ไปแอบมีอะไรกับใครก็ไม่พูดให้ฟังบ้าง นี่ค่ะแต่เขาก็โพสต์เป็นภาษาถิ่นนะนะคะ
คือไม่แน่ใจว่าเป็นปมเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรหรือเปล่า เนี่ยค่ะ อืม
เมื่อห้าวันก่อนก็โพสต์ตัดเพาะอีกใจคนไม่แน่นอนเชื่อใจตัวเองดีที่สุด
คนอื่นผมไม่เชื่อหรอกครับพูดจริงชีวิตมันยุ่งยากวุ่นวายมากจริงจริง
ปัญหาที่ไม่มีทางแก้มันแย่มากนะครับใครไม่เจอกับตัวไม่มีวันเข้าใจผมหรอก
โพสต์แบบนี้ ตัดพ้ออยู่เนี่ยหลายโพสต์ คุณผู้ชมคะพอย้อนไปดูไทม์ไลน์สาม
วันที่ผ่านมาที่ในเล็กก่อเหตุจับลูกหนึ่งเดือนจับเมียเป็นตัวประกันเนี่ยนะ
เขาไปไหนทำอะไรมาบ้างไล่ดูเลยนะคะ คืนวันที่สองกรกฎาคมในเล็กคลุ้มคลั่งจับลูกเมียเป็นตัวประกัน ครับ
ขังลูกเมียเอาไว้ในห้องที่บ้านพ่อ ในอำเภอเมืองมุกดาหารมีปืนจุดสามแปดติดตัวอยู่
กรกฎาคมเก้าโมงเช้าตำรวจได้รับแจ้งนำกำลังไปปิดล้อมเกลี้ยกล่อมอยู่แปดชั่วโมง
ไม่เป็นผล สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันเดียวกันในเล็กอาศัยช่วงที่เจ้าหน้าที่ประชุมวางแผน
พาลูกเมียขึ้นกระบะอีซูซุสีบรอนขับหลบหนีไปใช้เส้นทางมุกดาหารกาฬสินธุ์ขับไปเร็วเลย
กรกฎาคมตอนเช้าพบความเคลื่อนไหวของในเล็กอยู่ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ทุ่มสี่กรกฎาคมในเล็กขับรถไปจอดที่วัดภูมิมโนรมอำเภอเมืองมุกดาหารบังคับให้เมียคือทิ้งลูกเอาไว้
ลูกเดือนนึงอะทิ้ง เอาไว้ที่ลานจอดของวัดนะ แล้วบังคับเมียขึ้นรถไปต่อค่ะทิ้งลูกเอาไว้คนเดียว ครับอา
กรกฎาคมวันนี้ตอนเช้าตำรวจเจอรถกระบะของในเล็กจอดอยู่ที่บ้านหลังโรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล
โมงห้าสิบสองนาทีขับรถออกไปที่บ้านพ่อ จุดนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มมาด้วยนะคะ ครับ
จะเห็นจังหวะที่รถของในเล็กขับออกมาจากบ้านพักที่อยู่หลังโรงเรียนนะคะ
แล้วก็กลับรถมุ่งหน้าไปทางบ้านนันทวันที่อำเภอเมืองมุกดาหาร
ชุดสืบก็ขับรถตามประกบจนไปถึงบ้านพ่อของในเล็ก
เนี่ยนะคะ ทีนี้นี่วงจรปิดค่ะที่บอกคุณผู้ชมดูภาพกันก่อนนิดนึง
รถในเล็กขับออกจากบ้านที่อยู่หลังโรงเรียน แล้วก็เดี๋ยวมุ่งหน้าไปทางบ้านนันทวัน
ชุดสืบเขาตามนะคะตามไปจนถึงบ้านพ่ออะเนี่ยค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาเพิ่มทีนี้สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ในเล็กขับรถกลับมาที่บ้านพักที่อยู่หลังโรงเรียนอีกรอบนึงนะคะ
บ่ายโมงภรรยาของในเล็กหนีออกมาได้เหมือนที่พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็มีปฏิบัติการล้อมจับกลุ่มต้องใช้รถสิบล้อปิดทางเข้าออกเลยนะ
บ่ายสองสิบนาทีจับตัวได้ โอ้โหสามวันเต็ม สามวันเต็มที่ในเล็ก สามวันเลยนะ
คลั่งยาจับลูกเมียเป็นตัวประกันหนีไปไหนต่อไหนเนี่ยโดนจับได้ในที่สุด
เมื่อวานนี้ ยอมปล่อยตัวลูกสาวออกมาก่อนนะฮะลูกสาวอายุหนึ่งเดือนนะ
ใช่ค่ะ ที่ในเล็กพาไปด้วยนะฮะ พร้อมกับเอาตัวภรรยาไปด้วย
ท่านผู้ชมครับจุดที่ในเล็กยอมปล่อยลูกสาวมาเนี่ยนะฮะ ก็คือที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนี่น่ารักเชียว โอ้ยน่าสงสารเด็ก
เพิ่งเดือนเดียวเอง นี่นะฮะ คือตอนนั้นที่ปล่อยออกมาเนี่ยปล่อยให้กับสมเนรที่วัดนะฮะ อ่า
ความจริงตำรวจก็กำลังไล่ตามอยู่นั่นแหละเมื่อคืนวานนี้นะฮะ พอปล่อยลูกให้กับสมณเณรที่วัดเอาไว้ก็ บังคับภรรยาให้ขึ้นรถกระบะไปกับเขาแล้วก็ขับออกไปทันที
ตำรวจได้ตัวน้องมาก็พาไปโรงพยาบาลมุกดาหารเลยนะครับเพื่อให้คุณหมอช่วยดูอาการให้ร่างกายก็ปกติแข็งแรงดี
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมนะครับ ได้คุยกับสมณเณรรูปนั้นนะฮะที่ท่านได้เจอในเล็กเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะในเล็กเนี่ย นำลูกสาววัยหนึ่งเดือนมาวางไว้ที่ลานจอดรถ ท่านบอกว่าเมื่อสองทุ่มเมื่อคืนนี้ มีรถกระบะคันหนึ่งมาจอดอยู่ที่ลานจอดรถของวัด จอดนานแบบเป็นสิบนาทีอะสมณเณรท่านบอกท่านก็แปลกใจ อืม
แล้ว แถวที่รถกระบะจอดอยู่ มีตำรวจ นำกำลังมาดักซุ่มอยู่ เพื่อจะคอยช่วยเหลือตัวประกัน สมณเณรบอกตอนนั้นท่านเดินมาท่านก็แค่แบบไม่รู้หรอกว่ามีตำรวจซุ่มอยู่ รู้ว่ามีรถกระบะจอดอยู่แบบเป็นสิบนาทีที่ลานจอดรถของวัดท่านก็เอาไฟฉายมาส่องๆอยู่ดีๆเนี่ยคนบนรถก็คือในเล็กอะ ตะโกนออกมาบอก เป็นตำรวจใช่ไหมถ้าเป็นตำรวจให้ออกมา
เนรท่านก็รีบตอบกลับไปทันทีบอกเนรครับเนรครับไม่ใช่ตำรวจ พอในเล็กได้ยินว่าเป็นเนรในเล็กเนี่ยลงมาจากรถอุ้มลูกมาวางที่ลานจอดรถ แล้วก็บอกสมณเณรบอกเนรช่วยอุ้มเด็กไปส่งให้ตำรวจหน่อย จากนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือก็คือเมียในเล็กนั่นแหละนะแต่ในเล็กเนี่ย รีบ
ขึ้นรถนะแล้วเห็นว่ามีปืนด้วยแล้วบังคับผู้หญิงให้ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไปจากวัด พอเขาเห็นพอเขาเห็นไฟแสง

พูดซ้ำนะครับแล้วก็เสียงผู้หญิงครับพูดไป

ไม่รู้ครับผมไม่ไม่เห็นนะครับ
เพราะมันไฟมันเปิดตรงนั้นครับ

ตำรวจเนี่ยมาแจ้งชาวบ้านในพื้นที่ก่อนแล้ว
บอกว่าคืนนี้ให้รีบเข้าบ้านกันนะปิดประตูให้แน่นหนา
สถาน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาคลุมคลั่งพกปืนเนี่ยน่าจะขับรถใช้เส้นทางผ่านแถวนี้
เธอบอกเธอรีบปฏิบัติตามคำบอกเล่า

โอ้โหเสียงรถกระบะขับลงมาจากเขาทางวัดเนี่ย
เหยียบคันเร่งมาแบบดังมาก
อย่าให้ลูกหลานออกมากลัวโดนลูกหลงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ตกใจอะค่ะก็ไม่ให้ลูกออกมา เห็นว่าได้ยินเสียงรถคล้ายๆกระบะอีซูซุขับเร็วๆมาใช่ไหมคะช่วงค่ำ อ่าตอนตอนตอนขึ้นนี่พี่ไม่ได้
ยินแต่ตอนลงมาได้ยินเสียงแบบเร็วมากกลัวค่ะเพราะเรามีลูกด้วยลูกลูกยังลูกหลานยังเด็กเด็กกันอยู่เลย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของในเล็กอยู่บ้านติดกันเลยค่ะ

กระบะเข้ามาที่บ้านมากับภรรยา แล้วได้ยินเสียงตะโกนโวกเวกโวยวาย
ได้ยินเสียงยิงปืนด้วยนะคะสี่ห้านัดได้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
ก็กลัวรู้ว่าในเล็กคลุ้มคลั่งแต่รู้ว่าตำรวจกำลังตามตัวอยู่
เดี๋ยวตำรวจต้องมาควบคุมตัวแน่แน่ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มว่าสอง ครับ
สามเดือนก่อนในเล็กคลั่งบ่อยคลั่งบ่อยมากเขาก็ไม่รู้อะนะ
ว่าไม่รู้ว่าคลั่งยาเสพติดหรือคลั่งจากความเครียดอะไร อืม
แล้วเมื่อคืนแกมาไหม มาครับช่วงประมาณทุ่มสองทุ่ม
ได้ยินเสียงปืนไหมได้ยินครับได้ยินกี่นัดสี่นัดครับ
ยิงแบบเป็นระยะระยะครับ ก็ก่อนมาถึงแก แล้วโวยวายอะไรไหมครับ
ก็โวยวายครับ ฟังไม่รู้เรื่องครับ
ผมอยู่ในบ้าน ปกติจะเป็นอย่างนี้ไหม ไม่นะครับ
แกเพิ่งมาเป็นช่วงแบบแกมีลูกอะไรอย่างนี้ครับ อาการเริ่มหนักตอนมีลูกครับ
อาการเป็นยังไงแบบพูดไม่รู้เรื่อง มันแบบ หลอนๆนะครับ
ก็คนหลอนพวกหลอนยาอะไรอย่างนี้ครับแบบ เล่นเยอะเกินไปครับ พ่อของในเล็กนะฮะ
เมื่อวานก็พยายามช่วยเหลือตำรวจทั้งวันทั้งคืนอยู่เหมือนกัน ค่ะ
บอกว่าหลังจากที่ตำรวจได้ตัวลูกชายพ่อก็โล่งใจ โล่งใจก็คือโล่งใจที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
เมื่อวานนี้ก็พยายามหาทางกันนะระหว่างที่ในเล็กเอาตัวเมียกับลูกไปเนี่ย
พ่อบอกก็พยายามโทรบอกลูกสะพ้ายนะบอกยังไงลองหาจังหวะที่เล็กมันเผลอเนี่ย
เปิดประตูแล้วหย่อนหลานลงมาจากรถได้ไหม สุดท้ายเนี่ย ก็ได้ตัวหลานมานะฮะตามที่เล่าให้ฟัง
พ่อยอมรับว่าในเล็กลูกชายเนี่ยเสพยาเสพติด แต่ไม่เคยเห็นคลุ้มคลั่งขนาดนี้มาก่อน
ครั้งนี้หนักที่สุดแล้ว ยอมรับว่าเมื่อคืนตอนยังไม่ได้ตัวลูกชายเนี่ย
พ่อนี่กลัวมากหวาดภาวะขนาดไม่กล้านอนที่บ้านนะฮะ
กลัวลูกชายจะมาหรือยังไงก็ไม่รู้พ่อบอกพ่อไปเช่าโรงแรมนอนเลยเมื่อคืน
บอกทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อบอกจะไปทำความชั่วความ พ่อบอกแต่มันคนบอกคนโต

ก็โตแล้วเนาะ หลังจากนี้ก็คืออยากให้เขาได้รักษาได้ ครับผม ครับ เขาเสพไหมพ่อให้ตามตรงพ่อเห็นเขาเสพ เสพ เสพแล้วก็คือจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนเลย คุยไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้เลย ก็อยากให้ ครับ

คุณผู้ชมคะ ก็ยังดีที่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเป็นอะไรอะเนาะ
แล้วก็จับในเล็กได้แล้วแต่พอย้อนไปดูประวัติในเล็กเนี่ยนะ
คุณผู้ชม คดีอาทยากรรมติดตัวเยอะมาก
ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ถูกตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารจับข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครอง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือปีถัดมาถูกตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารจับมียาบ้าไว้ในครอบครอง
ปีซ้อนแล้วปีแรกจับแล้วก็ปล่อยอะเนาะมียาบ้าไว้ในครอบครอง
ถัดมาโดนอีกแล้วปีห้าหกปีเดียวกันไปก่อคดีฆ่าคนตาย
โดนตำรวจจับส่งตัวเข้าเรือนจำขอนแก่นรับโทษตั้งแต่สิบสองมกราคมปีห้าเจ็ด
ถูกปล่อยตัวหนึ่งมกราคมปีหกสี่คือปีที่แล้ว
ก็กี่ปีเองเนี่ยเจ็ดประมาณเจ็ดปี
ฆ่าคนตายนะ เออเข้าไปปีห้าเจ็ดปล่อยต้นปีหกสี่ อืม ครับ
ทีนี้ค่ะ ปีห้าเจ็ดอะในเล็กเขาก่อเหตุยิงนายกฤษดาปัญญาวงศ์เสียชีวิตคางานแต่ง

ทีมข่าวของเราก็คุยกับนางนุษย์อายุสี่สิบแปดแม่ของกฤษดานะคะ
เขาบอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยกับการสูญเสียลูกชายผ่านมาแปดปีแล้วเนี่ย
วันเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้ลูกชายไปล้อมวงดื่มเหล้ากับเพื่อนในงานแต่งงาน

ในเล็กเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาได้สามสี่วัน

แม่บอกไม่รู้สาเหตุทำไมมายิงลูกแม่

แล้วเล็กเพิ่งออกจากคุกได้สามสี่วันแล้วมายิงลูกแม่เนี่ยนะ
หลังก่อเหตุในเล็กถูกดำเนินคดีนะคะ
คือโทษเนี่ยจำคุกสิบปี
โทษออกมาครอบครัวก็เนี่ยเหมือนจัดงานบายสีสู่ขวัญให้ในเล็ก
จัดงานใหญ่โตเลย จ้างหมอลงหมอลำมาแสดง อ่า ครับ
แต่แม่บอกแต่แม่ต้องนอนร้องไห้ที่ลูกชายแม่โดนในเล็กยิงตาย
แต่บ้านนั้นจัดงานแต่บ้านนั้นคือพอในเล็กพ้นโทษออกมา
คดีฆ่าคนตายอะบายสีสู่ขวัญจ้างหมอลำมาแสดงแม่บอก
ความรู้สึกมันคือแบบอะไรเนี่ยโอ้โห
เจ็บปวดมากอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นลูกเราไม่มีแล้ว
ลูกเขายังเหลือยังออกมาแล้วเขาก็มีหน้ามีตา
ก็ลูกเนอะใครใครก็รักนะแม่ก็เข้าใจอยู่

เพราะว่าเขาสนุกสนานเขามีความสุขไง

กว่านี้ได้ไหมอะเนี่ยก่อคดีมาตั้งกี่คดีกี่หนต่อกี่หนเนี่ย
แล้วเนี่ยยังออกมาลอยหน้าลอยตาในสังคมมาก่อเหตุอันตรายแบบนี้

กลัวว่าลูกแม่ที่ถูกในเล็กยิงตายเมื่อปีห้าเจ็ดปีห้าหกอะ

ถ้าเกิดไม่โดนโทษอะไรหนักอะนะ
แล้วนี่เขาไม่ได้เจอลูกตลอดชีวิตแล้วนะฮะลูกเขาตายไปแล้วนะฮะ
แต่เนี่ยคนที่ยิงลูกเขาตายเนี่ยนี่ยังอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม
ใช่แล้วมาก่อเหตุอะไรอีกเนี่ย
ในเล็กถูกแจ้งข้อหาตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สพเมืองมุกดาหารแจ้งข้อหาก็คือเรื่องของมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เรื่องการกักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกายด้วย
ส่วนข้อหาเรื่องเสพยาเสพติดเดี๋ยวต้องรอผลการตรวจปัสสาวะนะฮะ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่า ทางหมอต้องฉีดยาให้ในเล็กเนี่ยหลับก่อน
อ๋อเหรอคะยังเอาไม่อยู่คุ้มคลั่งเหรอคะ

ยังไม่ได้เรียกมาสอบปากคำก็ยังให้พักฟื้นที่บ้านก่อน
ลูกสาววัยหนึ่งเดือนตอนนี้ปลอดภัยดี

นี่สุดจริงยาเสพติดเนี่ย
จริงไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ